เอามาฟังเพลงดีกว่านะคะเพลงของพี่นุ้ยเชิญยิ้ม
ฟังไหมที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้
นี่อยากให้ดูตอนที่ลี่เต้นตอนนี้มากเลยนะคะ มันไม่เหมือนกับพี่ตู้ดิเลกสาวบางโพก็เลยถามพี่ตู้ว่าพี่ตู้ว่าไหมเนี่ยเขา
ก๊อปหรือเปล่าแต่พี่ตู้บอกว่าจริง

ผมรู้สึกเป็นเวอร์ชั่นของคุณมายุราฟ้าสีทองนะฮะ

ไม่ได้ลอกเรียนแบบกันเนอะแม้ว่าจะเป็นของพี่มายุลา
ใช่ครับฟังแล้วก็สนุกดีนะฮะ

เขาบอกว่า ผู้ที่ ประพฤติไม่ดีอย่ามาบวชพระเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
อันนี้ก็ถูกของเขาในเพลงเขานะฮะ
ว่าอย่าไปคิดอะไรมากกันเลยดีกว่านะฮะ

ใช่พี่ตู่ก็หวานนะคะหกสิบแล้ว
เขาอารมณ์ดีนะใช่นะคะ